แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารทะเลกันบ้างนะคะ
อาหารทะเลอร่อยสดนี่ก็ต้องไปกันถึงที่ถึงแหล่งใช่ไหม
และที่สำคัญนะฮะวัตถุดิบเขาดีมีคุณภาพ

ก็ไม่ได้ผิดหรอก

ระยองนี่แหละค่ะไปอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
เขาบอกว่ามีร้านอาหารเจ้าเด็ดเปิดมายี่สิบปีแล้ว
นี่ยี่สิบปีต้องแปลว่าเด็ดจริงถึงจะอยู่ได้
ร้านนี้มีชื่อร้านว่าเจ๊หวานซีฟู้ด

ซึ่งที่นี่เขาก็มีเมนูยอดฮิตเลยนะ
ว่าลูกค้าคนไหนแวะเวียนมาต้องสั่งก็คือ
เนื้อปลาเก๋า ปลาหมึกปลาหมึกกุ้งกุ้งแล้วก็หอยที่นำมาทอด
กรอบเหลืองกรอบนอกนุ่มใน
เมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยที่ทอดทอดอยู่ในกระทะนั่นแหละค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมาราดด้วยน้ำปรุงรส

มีการผสมกับมะเขือเทศหอมหัวใหญ่ขึ้นช่าย

ทำให้อาหารจานนี้มันโดดเด่น

ทานเล่นก็ได้ทานจริงก็ได้

ส่วนเมนูอื่นก็มีอีกมากมายนะคะ

ใช่หอยนางรมหรือเปล่า
แล้วก็หอยแมลงผู้นะคะ
มีเยอะแยะนะกุ้งผัดพริกเกลือก็มีหรือว่าจะเป็นหมึกกระตอยผัดกระเทียมก็มี
รสชาติที่นี่เขาเป็นเอกลักษณ์แปลกไม่เหมือนใคร
ถ้าใครสนใจอยากจะไปลองทานอาหารอร่อยอาหารทะเลที่วัตถุดิบดีแบบนี้
หรือว่ามีโอกาสไปจังหวัดระยองนะคะอยากให้แวะเวียนกันไปที่ร้านเจ๊หวาน
อำเภอเมืองจังหวัดระยองอยู่ริมชายหาดพีเอ็มวาย
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะคุณ
แต่ถ้าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสถานที่ตั้ง
ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้เลยจ้า

ค่ะน่าทานทุกเมนูเลยจริงนะคะ
ถ้าไปจังหวัดที่อยู่ติดทะเลนะมันก็ต้องกินซีฟู้ด
และยิ่งสดแบบนี้มันจะพลาดได้ยังไง

มีหลายเมนูเนื้อหมึกกะตอยทอดกระเทียม

ปูกะตอยนะแล้วก็หมึกทอดกระเทียมอะไรอย่างนี้
แล้วเนี่ยเมนูเขาอันนี้เด็ดมาก
คือเป็นแบบว่าซีฟู้ดรวมแล้วก็ไปทอด
แล้วก็ราดด้วยน้ำสูตรปรุงรสสูตรพิเศษของเขา
รับรองว่ามันเด็ดจริง
กินแบบนี้ดูไปด้วยได้ไหม
ตอนบ่ายลุ้นรางวัลด้วยได้ไหมแบบนี้
ต้องลุ้นไปกินไปมีความสุขมากเลยนะ
คุณผู้ชมหลายท่านที่ส่งไลน์มาวันนี้
ว่าคุณจะทานเมนูอะไรแล้วลุ้นกันไป
ท่านบอกว่าตอนดูแล้วลุ้นไปให้ทานลาบ
พอดูจบปั๊บ กินไข่ต้มต่อทันที
เอ้าก็แหมมันก็ใช่ไหม
มันก็มีทั้งสุขสมหวังแล้วก็ผิดหวังก็ว่ากันไป
เป็นเรื่องธรรมดาคุณผู้ชมมันคือสัจธรรมแห่งชีวิต
แต่ผมแนะนำนะถ้าในช่วงของการลุ้นเนี่ยนะ
ไม่ควรดื่มกาแฟร้อน
เพราะว่า เพราะถ้าเกิดว่าถูกรางวัลขึ้นมาคนข้างจะลำบาก
สมมุตินะ ถูก
พ่นไปทางนี้ทำไงหรือพ่นไปอย่างนี้ทำไง
อ๋อนึกว่าแบบว่าอย่างนี้แล้วดีใจแบบ
ถ้วยทิ้งอย่างนี้ไหมเอออะไรก็ได้อย่าทำร้ายคนอื่นอ๋อค่ะ
ทานอะไรก็ได้ให้มีความสุขถ้ามันไม่ถูกรางวัลงวดนี้มันก็ไม่เป็นไร
เพราะปีนี้ทั้งปีเรายังมีอีกหลายงวด
แต่เนี่ยมันเป็นงวดแรกของปีนี้ไง